อยากรู้ว่าเวลาที่เราเล่าข่าวเรื่อง

แล้วเขาไม่ได้ก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรก

พอปรับเอาจ่ายตังค์ไปก็มาก่อเหตุอีก

เปิดประตูรถมาเอาขายื่นมาแล้วก็ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คือแม่ค้าขายหมูปิ้งนะเขาถ่ายคลิปนี้ไว้เลยคุณ
แล้วเขาก็โพสต์แชร์ให้เห็นเลยว่าชายหนุ่มคนนี้
เปิดประตูรถเก๋งฝั่งคนขับแล้วยื่นขาออกมาถลกกางเกงลงมา

ยื่นขา ยื่นสิ่งที่อยู่ใต้เอวทั้งหมดนะคะออกมา

ใช่ค่ะก็สำเร็จความไคร้โชว์แม่ค้าขายหมูปิ้ง
จุดตรงนี้นะหน้าปั๊มน้ำมันบนถนนสายลำปางแม่ทะ
แล้วดูสิเนี่ยคนนี้ที่ก่อเหตุ

ก็ร่วมกับสารวัตรทหารมณฑนทหารบกที่สามสิบสอง
จับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้ที่ตำรวจเขาเปิดเสื้อดู

เขาดูอาวุธว่ามีอาวุธพกอาวุธปืนอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายจับกลุ่มตัวได้ผู้ชายคนเมื่อกี้
คือนายธนพัฒน์สุคำวังอายุสามสิบเก้าปี
เขาก็สารภาพนะผมทำจริง
แต่ผมไม่ได้เป็นโรคจิตนะบอกกับตำรวจแบบนี้

แต่ผมก็ไม่ได้ทำร้ายใครนี่คุณตำรวจ
นี่ แล้วก็ระหว่างจับกุมนะตำรวจเขาต้องใส่กุญแจมือไงครับ
ก็ร้องโอดโอยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บมือเจ็บมือ
ตลอดเวลาที่ตำรวจใส่กุญแจมือค่ะ
ส่วนแม่ค้าขายหมูปิ้ง ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปได้
พอรู้ว่าถูกตำรวจจับว่าผู้ชายคนนี้ถูกตำรวจจับกุมได้แล้ว

แต่ก็กลัวเหลือเกินว่านายคนนี้เขาจะมาก่อเหตุซ้ำอีกไหม
ถ้าไม่ได้รับการบำบัดรักษา
เอาไปฟังเสียงแม่ค้าขายหมูปิ้งที่ถ่ายคลิปหน่อยค่ะ
วันนี้ ก็ดีเจ้าถ้าเกิดมันติดคุกหรือว่าไปบำบัดถ้าเกิดออกมาเพราะ โดนจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อยก็คือเขาสามารถที่จะไป มาทำแบบนี้ได้อีกค่ะอย่างเขาเฒ่าแล้วแก่แล้วมีลูกแล้วเขาเห็นเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่
นี่แหละแม่ค้าบอกนะคะว่ากลัวถ้าสมมุติเกิดว่า
บำบัดออกมาแล้วก็จะมาก่อเหตุอีกเนี่ยนะคะ
ซึ่งแม้ว่านายธนพัฒน์เนี่ยเขาจะอ้างว่าผมไม่ได้เป็นโรคจิตนะ
ผมชอบทำแบบนี้ก็ผมไม่ได้ไปทำร้ายใครนี่คุณตำรวจ
แต่แบบนี้ก็ถือว่ามีความผิดนะคะคุณผู้ชม
กระทำการอันควรขายหน้าแก่ธารกำนัน
ซึ่งตามกฎหมายแล้วโทษปรับก็ไม่เกิน ห้าพัน บาท

ตำรวจก็ปรับแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้วนะคะ

เขาพบว่านายธนพัฒน์เคยทำแบบนี้มาประมาณสักสองสามครั้งแล้ว
แล้วที่ผ่านมาก็มีโทษปรับแบบนี้ค่ะไม่เกิน ห้าพัน บาท

ว่าพวกที่ชอบกระทำอนาจารย์
ขายหน้าต่อหน้าธารกำนันแล้วมีโทษปรับแบบนี้
เห็นว่ามันเหมาะสมแล้วหรือว่ามันน้อยเกินไปไหม